มือนกันนะ ไปวิ่งกันต่อกับพี่ตูนค่ะนี่สายปาร์ตี้แต่ไปวิ่งด้วยพี่รุธมานะคะ
วิ่งที่ขอนแก่นก็ถามถ่ายว่ามันจะเฮงจะปังจะช่วยโรงพยาบาลที่บ้านเกิดได้ยังไงกันบ้าง
แล้วไปเจอพี่โดลายเสื้อจากเก้าคนละเก้าคุณผู้ชมก็ถามมันเป็นลายเป็ดด้วย
แล้วพี่โดเนี่ยเขาก็คือเป็นแบบโคศกประจำเก้าคนละเก้า

แล้วก็ลายเป็ดเนี่ยใครทำให้รู้สึกเป็นพี่โน้ตอุดมด้วยนะคะ

ดีใจมากครับคือจริงอยากร่วมกันตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว
แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นร่างกายก็ไม่พร้อมนะครับ
หวังว่าวันนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้ทุกคนได้ออกมาช่วยกันวิ่งช่วยกันบริจาคครับผม
แต่หลายคนก็ฝากถามว่าเสร็จจากอีสานแล้วจะไปไหนต่อคะ
ไปใต้ไปใต้ไปเหนือ

ถึงแม้ว่าเสียงแหบแห้งอะไรต่างนานา

เสื้อนี่จุดเอ่อ
สวายอีสาน

นะฮะก็บอกว่าเนี่ยก็มาอีสานก็เป็นเป็ดแบบนี้

ค่ะก็ลายสวยน่ารักมากเลยนะคะ